วันนี้เราไปคุยกับคุณเอ๋เชิญยิ้มนะเป็นดาราตลกชื่อดัง ค่ะ
ผลงานละครก็หลายเรื่องนะครับผลงานทางตลกก็มี
ก่อนหน้านี้คงทราบข่าวกันว่าคุณเอ๋เชิญยิ้มเนี่ยเขาเป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะไปช่วยเก็บศพอะไรแบบนี้ค่ะมาอย่างต่อเนื่อง
ศพที่เสียชีวิตจากโควิดหรือว่าไม่ได้เสียชีวิตจากโควิดก็แล้ว
แต่ศพที่เสียชีวิตจากโควิดดูแลถึงขั้นพาไปเนี่ยฮะ

คือก่อนหน้านี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับศพไร้ญาติอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ไปช่วยเหลือไม่คิดเงินด้วยนะค่ะนี่ฮะคุณเอ๋เชิญยิ้มหรือว่าผู้กองสมาร์ทนะฮะ
เห็นหน้ารู้จักกันอยู่แล้วแต่ทุกผู้ชมเชื่อไหมครับ
คุณเอ๋เชิญยิ้มเขาเพิ่งหายจากโควิดนะฮะ
คือที่ไปช่วยเก็บศพโควิดต่างแล้วพาไปชาปนกิจเนี่ยเขาติดโควิดนะครับ
ติดโควิดแล้วก็ไอ้เชื้อโควิดเนี่ยพามาติดในครอบครัวของคุณเอ๋ด้วย
รวมแล้วหกคนด้วยกัน คุณเอ๋เชิญยิ้มบอกว่าช่วงแรกที่ติดโควิดนี่เครียดมาก
แต่ก็เรียนรู้แล้วก็พยายามเข้าใจแล้วก็อยู่กับมัน
สุดท้ายไปรักษาตัวหายออกจากโรงพยาบาลเมื่อสิบห้าสิงหาคม
แล้วก็กลับมาทำเหมือนเดิมนะฮะมาเป็นจิตอาสาเหมือนเดิม
ไปกับทีมเพจสับปะเรอเจอผีลงพื้นที่ช่วยเก็บศพโควิดวันละหกเจ็ดศพ
รับส่งผู้ป่วยโควิดด้วยนะ ผู้ที่เสียชีวิตพาไปชาปนกิจด้วยพาไปส่งด้วย
ไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเป็นรายได้จากช่องยูทูปที่ทำ
แล้วก็เอามาเนี่ยเอามาช่วยเหลือสังคมตรงนี้
เมื่อวานนี้คุณเอ๋เนี่ยได้ไลฟ์การเผาศพผู้ป่วยโควิดเป็นเคสหนึ่งนะฮะที่ญาติเนี่ยไม่มีเงิน
นี่ครับที่เขาไลฟ์ในเพจสับปะเรอเจอผี
คุณเอ๋ก็จัดการให้หมดทุกขั้นตอนเลยกับทีมงานของคุณเอ๋นะครับ
ช่วงนี้นะฮะตรงนี้นะครับที่พาศพโควิดไปส่งที่วัดไปชาปนกิจ
เราก็ถามว่าโอ้โหอย่างนี้พี่เอาละติดโควิดมารอบนึงแล้ว
แล้วก็ออกมาช่วยอีกเนี่ยไม่กลัวติดโควิดอีกเหรอ
คุณเอ๋บอกก็กลัวนะแต่ก็สงสารและเห็นใจชาวบ้านที่เขาไม่มีเงินจริง
ตอนนี้ก็พยายามป้องกันตัวเองเต็มที่
เรื่องของวัคซีนโควิดเนี่ยคุณหมอบอกว่าอีกสามเดือนค่อยไปฉีด
เพราะตอนนี้เพิ่งหายถือว่ายังมีภูมิอยู่
แล้วใช้แล้วแบบใช้ต้องทิ้งด้วย รวมทั้งเรื่องรถรับส่งผู้ป่วยด้วย
ตอนนี้ทีมงานคุณเอ๋มีรถกระบะถ้าได้รถตู้เนี่ย
จะดีเลยในการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าศพโควิดต่างๆ ก็ทั้งหมดยี่สิบกว่าวันที่ผมเป็นคือผมเป็นเชื้อตายแล้ว แล้ว ก็เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วคุณนะอีกสองเดือนสามเดือนเขาไปฉีดใหม่เพราะว่าตอนนี้ภูมิคุณสูงมาก ผมทุกข์ใจมากตอนแรกติดมาทุกข์ใจมากเพราะว่าเฮ้ยกลัวว่าเด็กจะต้องลงปอดแล้วเขาเขาจะทรมานแค่ไหน รู้สึกว่าตอนแรกรู้คิดเลยว่าผมจะเลิก อ๋อเห รอคะ อืม
อาสาผมจะไม่ทำแล้วตอนแรกคิดเราจะออกมาจะไม่ทำไม่ช่วยใครอีกแล้ว อาสาสัปเหร่อเจอผีส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็ศพเป็นโควิด
ซึ่งแบบว่าไม่มีเงินไม่มีเงินจริงไม่มีเงินในการจ้างรถ
ถ้าเป็นศพเนี่ยเราส่งได้จะมีปัญหาตรงที่เขาเป็นผู้ป่วย
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมันไม่สามารถนั่งกระบะได้